ในช่วงนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็เริ่มที่จะหาหน้ากากอนามัยมาใส่กันมากขึ้น
บางคนมีอยู่แล้วบางคนก็เดี๋ยวซื้อเพิ่มเติมเข้ามา
ไปไลฟ์เรื่องของการจำหน่ายหน้ากากอนามัย
แสนกล่องห้าล้านชิ้นทัวร์ลงสิครับถามว่าเฮ้ยคุณกักตุลหรือเปล่า
แล้วคุณขายเนี่ยมันเป็นสินค้าควบคุมไม่ใช่หรือ

แล้วทำไมถึงขายแพงกว่าตามท้องตลาดโอ้โหทัวร์ลงเยอะแยะมากมาย
ไปดูไลฟ์ของคุณน้ำหวานก่อนนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มีแมสพร้อมส่งนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งแส
กล่องค่ะ แล้วมีสองแบบนะคะ
มีให้เลือกแล้ว ก็ ค่ะเดี๋ยวเรา ให้ดูงานกันนะคะ
จะบอกว่าเป็นงานดีมาก เพราะว่ามันเป็นแบบสามชั้น
อยากได้นะคะนี่ก็คือทักมาได้เลย

เขาขายหน้ากากอนามัยในคลิปชัดเจนหนึ่งแสนกล่องนะคุณน้ำหวานก็บอกว่ามีสต็อกเก็บไว้พร้อมส่งไม่ต้องรอของ
พาเดินดูกล่องหน้ากากที่วางไว้เต็มห้องเต็มบ้านไปหมดเลยครับนะแต่ไม่ได้บอกราคาขายไปว่าขายกล่องละเท่าไหร่
หลังโพสต์คลิปไปได้ไม่นานทัวร์ลงสิครับชาวเน็ตจำนวนมากท้วงติงเรื่องอ้าวทำไมไม่แจ้งราคาที่หน้าเฟซล่ะไม่หน้าอินสตาแกรมล่ะ
นะฮะ อาจจะ อ่าต้อง แจ้งราคา เลย นะฮะอาจจะเป็นการผิดกฎหมายของกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่า อัน นี้ก็ผิดกฎหมายนะขายของทางออนไลน์เนี่ย ไม่บอก ราคาเนี่ย อ่า
ทำให้น้ำหวานก็มาเขียนระบุราคาใต้คลิปภายหลังว่าหน้ากากอนามัยมีสองแบบนี่
กล่องหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทหนึ่งรังห้าสิบกล่อง สามพันห้าร้อย สิบลัง สามพัน นะหนึ่งร้อยลังเท่ากับต่อรองได้ หนึ่งพัน รัง
แต่ถึงแม้จะไปเพิ่มข้อความบอกราคาแล้วแต่ทัวร์ก็ลงไม่เลิก
มีการเข้าไปโจมตีว่าเอ๊ะหน้ากากอนามัยมันถูกประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมมิ
ใช่เหรอ แล้วราคาที่คุณโพสต์เอาไว้มัน แพงกว่าท้องตลาดไม่ใช่เหรอ นะฮะ ใช่ค่ะตอบเลยตรงนี้ค่ะ อ่า
แล้วที่สำคัญการกักตุลแบบนี้มากกว่าหนึ่งแสนกล่องห้าล้านชิ้นมันผิดกฎหมายหรือเปล่า
นอกจากทัวร์จะลงแล้วเดี๋ยว คุณจุลินอาจจะไปเยี่ยมน้องน้ำหวานด้วย
กระทรวงพาณิชย์คงจะสั่งให้กรมการค้าภายในไปตรวจสอบ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตามพรบว่าด้วยสินค้าและบริการเนี่ยเขาก็ประกาศอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครั้งก่อนคือดึงเรื่องของหน้ากากอนามัยมาเป็นสินค้าควบคุม
เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยเพราะความต้องการมันเยอะเข้าใจว่าเป็นไปตามกลไกของราคาตลาด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือเข้าไปแทรกแซงไปควบคุมราคาสินค้ากลายเป็นสินค้าควบคุม

ทีนี้ ทุกคนก็รอให้น้ำหวานชี้แจงแต่น้ำหวานให้คนใกล้ชิดชี้แจงว่า
หน้ากากอนามัยทั้งหมดเป็นของเพื่อนสนิทของน้ำหวาน
ของเพื่อน แต่น้ำหวานไปช่วยไลฟ์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ เท่านั้น ของเพื่อน อ่า

ไม่ได้ขายเกินราคาเลยค่ะนะฮะเพราะอะไรเขาบอกคนชี้แจงเขาบอกว่า
กระทรวงพาณิชยควบคุมไว้ห้ามขายเกินกล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
แต่น้ำหวานขายกล่องละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเขาชี้แจงว่าเขาไม่ได้ขายเกิน
ถ้าซื้อเยอะก็ถูกลงไปอีกนะส่วนที่มีของหนึ่งแสนกล่องไม่ถือว่าเป็นการกักตุน
เพราะว่าหน้ากากอนามัยตอนนี้ไม่ได้ขาดตลาดและไม่ได้เยอะนะฮะ
ไม่กี่วันเขาบอกว่าเดี๋ยวก็หมดแล้ว
แต่ว่าคำตอบนี้เป็นคนใกล้ชิดเขาตอบแต่คนที่ตอบได้ดีที่สุดต้องเป็น
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ว่าสิ่งที่น้ำหวานเขาไลฟ์และเพื่อนเขาทำอยู่ผิดกฎหมายหรือเปล่า
ฝากด้วยรัฐมนตรีจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะฮะท่าน
ทำและได้โชว์ผลงานเอาเต็มที่เลยค่ะ